ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย

บอกเลยว่าเพลงนี้ตอนนี้กำลังฮอตฮิตมาก
และอยากจะบอกเลยว่าเพลงนี้มันมีหลากหลายแบบเนาะ

คุณค่ะเพลงที่คุณชื่นชอบเนี่ยคุณอยากจะเปิดให้ใครฟัง

เพลงที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
เราอยากให้คุณผู้ชมไปฟังซ้ำแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับเราหน่อย
อย่าบอกนะไทยรัฐทีวีจะเปิดคาราโอเกะ
จะตามหาติ๊กต๊อกเกอร์ เพราะว่าเพลงนี้ฮอตมากเลยนะคะ
นั่นเองชิงเงินรางวัลมูลค่าถึงสองหมื่นบาทเลยนะ

คุณจะสร้างสรรค์แบบไหนก็ได้ไม่มีขีดจำกัด
จะร้องเล่นเต้นลิปซิงค์จะแสดงละครได้หมดเลย
เรามากติกาการคัดเลือกด้วยนะคะ
ก็สำหรับคลิปที่มียอดวิวสูงที่สุดถึงสามอันดับแรกนะคะ
และจะต้องทำให้ถูกครบถ้วนตามกติกาทั้งหมด
คุณจะได้รับรางวัลไปตามลำดับเลยนะสามอันดับแรกนะ
ส่วนรางวัลชมเชยนะคะทางคณะกรรมการจะเป็นผู้ตัดสิน
ใครทำดีมีรางวัลนะจ๊ะร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้เลย
ไปจนถึงห้าธันวาคมสองพันห้าร้อย
หรือว่าจะร้องแบบโอ้โหร้องทับไปเลยก็ได้
แน่นอนเรารอลุ้นรอเชียร์ทุกคนส่งกันเข้ามามาก